โอ้โห เมฆครึ้มมาแล้วคุณผู้ชมแบบนี้ต้องหาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแข็งแรงนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่เจ็ดเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้จังหวัดในแถบภาคอีสานโดยเฉพาะด้านตะวันออกที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
มรสุมเจอลมเจอฝนอย่างหนักเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหลายพื้นที่จะเจอกันอีกเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็จะขยายวงกว้างมากขึ้นรวมไปถึงภาคเหนือทางด้านแถบตะวันออก
รวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ปัจจัยเป็นเพราะนี่เลยค่ะหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าเขตอากาศร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
คือปกคลุมเป็นวงกว้างบริเวณนี้คือฝนยังไม่ตก
ส่วนที่จะตกคือขอบขอบคือเส้นขอบแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะนั่นก็คือบริเวณแถบภาคอีสานนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงแถบภาคตะวันออกนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
สิ่งที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังก็แน่นอนนะคะว่า
อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้งแล้วก็อย่าอยู่ใต้ต้นไม้
หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง
เพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันให้ดี
ขณะที่ภาคใต้เองนะคะก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นทั้งฝั่งอันดามัน
และฝั่งอ่าวไทยประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ขณะที่กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคกลางแล้ว
มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
โดยรวมภาคเหนือภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ
ขณะที่ภาคอีสานนั้นจะมีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ลักษณะฝนที่ตกลงมาเนี่ยจะเป็นตกหนัก
ตกไวตกแรงมีทั้งลูกเห็บตกนะคะลมกระโชกแรงนะคะ
ถึงลมพัดด้วยเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือให้ดีเพราะมิ
ฉะนั้นแล้วนะคะอาจจะเกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนค่ะส่วน
ภาคตะวันออกนั้นก็มีแทบจะทุกจังหวัดในพื้นที่โดยเฉพาะตราด
จันทบุรีส่วนภาคใต้จะตกหน่อยบริเวณจังหวัดสงขลา
ปัตตานียะลานราธิวาสส่วนฝั่งอันดามันนั้นจะมีแถบ
จังหวัดกระบี่ตรังสตูลและจังหวัดพังงานะคะส่วนกรุงเทพ
มหานครวันนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันค่ะอากาศ
ร้อนแบบนี้เมื่อเจอลมใต้ที่พัดมาจากทะเลก็คือนำความ
ชื้นมาเนี่ยจะทำให้บางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละ
สิบของพื้นที่หรืออาจจะไม่รู้สึกนะคะแต่พรุ่งนี้เตือน
ไว้ก่อนว่าหลายพื้นที่นั้นมีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพล
จากพายุฤดูร้อนทั่วทั้งประเทศนะคะวันนี้ดิฉันขอตัวไป
ก่อนดูเหมือนว่าลมพัดแรงมาก คงทนไม่ไหวแล้วค่ะต้องหาที่
หลบแล้วนะคะคุณผู้ชมดูแลตัวเองดีสวัสดีค่ะ